เรื่องของคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่ครับ
ล่าสุดมีหนึ่งบุคคลที่ถูกตำรวจเรียกไปสอบประคำเพิ่มเติมคือ
นายแอ๋มนายแอ๋มเนี่ยเป็นเพื่อนบ้าน
อยู่บ้านใกล้กันกับน้องชมพู่ค่ะแต่ล่าสุดนายแอ๋มออกมาบอกว่าเขาถูกตำรวจเนี่ย
เรียกไปสอบปากคำลักษณะเหมือนเป็นการทำร้ายร่างกายคมคู่
มือถือเขาพังลบประวัติการใช้มือถือในวันที่ชมพู่หายไปด้วย
เขาถามว่ามาทำแบบนี้กับเขาทำไม ทำเพื่ออะไร ทำเพื่ออะไร ค่ะ
นายแอมก็เลยออกมาบอกข้อมูลตำรวจก็เลยมีการเรียกไปสอบประคำเพิ่มเติม
นะฮะเมื่อวานเนี่ยพนักงานสอบสวนสพกกตูมก็เลยเดินทางไปที่บ้านของนายแอ๋มคนนี้
ชื่อจริงคือพิษนุพรชัยมะโยนะฮะเป็นเพื่อนบ้านของน้องชมพู่นะฮะ
พร้อมกับหมายเรียกให้แอ๋มไปสอบปากคำเนื่องจากว่านายแอ๋มเนี่ย
บอกว่าตำรวจเนี่ยลบข้อมูลในมือถือเขาแล้วก็ทำลายมือถือเขาเสียหายด้วย
อันนี้คือนายแอ๋มนะคุณผู้ชมนายแอ๋มบอกแบบนี้นะฮะก่อนหน้านี้เนี่ยนะฮะ
คนในภาพนี้เป็นพ่อของนายแอมนะอันนี้คือนายแอมนี่นี่นะฮะ
นายแอ๋มบอกว่าตำรวจสภกกตูมเนี่ยมีการนำตัวเขาไปสอบปากคำ
แล้วทำร้ายร่างกายเขาเหมือนจะข่มขู่เขาแล้วยึดมือถือเขาไปตรวจสอบนะ
เมื่อคืนนำมาคืนอ้าวมือถือหน้าจอก็แตกแล้วพอเปิดดูอ้าว
มีการลบข้อมูลการใช้โทรศัพท์มือถือวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม
ซึ่งเป็นวันที่ชมพู่หายไปด้วยเขาก็ไม่รู้ว่าทำไมตำรวจถึงทำแบบนี้
รับว่าเครียดเพราะตัวเขาไม่ใช่ผู้ต้องหาไปฟังเสียงหน่อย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
เขาขู่ครับขู่ขู่เตะเตะเตะแล้วก็ตี เตะนี่คือเตะในลักษณะขนาดไหนสะกิดหรือว่า
ผมว่าไม่ใช่ผู้ต้องหานะครับครับอันนี้ผมเป็นประชาชนครับ

จากหน้าตาที่เห็นตอนนักข่าวสัมภาษณ์หน้าเขาเครียดมาก หน้าเครียดใช่ค่ะ
เห็นได้ชัดเขาบอกว่าเขาถูกตำรวจเนี่ยเตะที่ที่หูเตะเบาด้วยอะไรแบบนี้นะฮะ
จากนั้นตำรวจก็เลยเอานายแอ๋มเนี่ยเดินทางไปที่สพกกตูมนะฮะ
พนักงานสอบสวนก็นำตัวไปสอบปากคำโดยที่ไม่ให้สื่อมวลชนเข้าไป
ร่วมสังเกตการณ์แล้วก็บันทึกภาพด้วยนะฮะ
นายแอ๋มเนี่ยบ้านเขาอยู่ใกล้กับบ้านน้องชมพู่
แล้ววันที่ชมพู่หายไปเนี่ยแอ๋มให้ข้อมูลว่าเขาเนี่ยนอนดูทีวีอยู่ในบ้าน
ส่วนภรรยาออกไปดูช่างวากับช่างโด่
คุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมเขามีการว่าจ้างช่างสองคนช่างวาช่างโด่ง
ไปทำงานต่อเติมอะไรบางอย่างอยู่ที่บ้านก็ใส่ไม้อยู่นะ
ซึ่งเขาบอกว่าเขาเนี่ยอยู่ในบ้านนะเขาไม่เห็นคนแปลกหน้าเลยในวันที่เกิดเหตุ
รวมทั้งพอทราบข่าวว่าชมพู่หายตัวไปตัวเขาเองก็ออกไปช่วยชาวบ้านตามหาชมพู่ด้วยเช่นเดียวกัน
ยืนยันย้ำว่าเขาไม่ใช่ผู้ต้องหานะครับ
คดีนี้เราเกาะติดวันนี้วันที่สิบสี่ สี่สิบสี่แล้วนะคะ
ตั้งแต่น้องหายตัวไปคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นตามต่อเรื่อย
แม้ว่าจะต้องพลิกแผ่นดินหาตัวคนร้ายเราก็จะตามนะคะอืม
นักข่าวของเรายังอยู่ในพื้นที่มีโอกาสไปคุยกับ
แก๊งจำปาเล็กแก๊งจำปาเนี่ยมีสองกลุ่มนะจำปาเล็กกับจำปาใหญ่
เมื่อวานนี้เราไปคุยกับแก๊งจำปาใหญ่วันนี้ไปคุยกับแก๊งจำปาเล็ก
เด็กเนี่ยตัวเล็กขนาดนี้ค่ะให้ข้อมูลน่าสนใจบอกว่า
วันที่เกิดเหตุนะเขาเห็นผู้ชายลักษณะสูงใส่เสื้อแขนยาวสีส้ม
คุณผู้ชมฟังชัดนะคะ สามสิ่งอันนี้นักข่าวของเราพยายามจำลองนะ
จำลองให้เห็นว่าเอ๊ะสีส้มเนี่ยมันเห็นชัดแบบนี้นะคะใส่เสื้อแขนยาวสีส้ม
แต่คุณติใส่แขนสั้นไหมน่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแต่ว่าสีส้มเหมือนกัน แขนสั้น
แล้วสวมหมวกมีปีกสีดำคลุมหน้า สามสะพายกระเป๋าสีชมพูแล้ววิ่งไปค่ะ
วิ่งไปด้วยความเร็วไปที่จุดแท้งน้ำประปาของหมู่บ้าน
ทีนี้น้องก็บอกว่าเออมันก็น่าแปลกใจนะว่าทำไมทำไมต้องรีบร้องขนาดนั้น
ทำไมต้องรีบร้อนขนาดนั้นเพราะคนอื่นเนี่ยไม่เห็นเขาจะวิ่งกันเลยนะคะเฮ้ยสีส้มมันเห็นชัดนะ เนี่ยคุณดูนะเนี่ยเราเห็นอย่างนี้ชัดนะคะ นักข่าวของเราจำลองให้ดูนะคะพอได้ข้อมูลเพราะฉะนั้นแล้วสามสิ่งที่ต้องไปตรวจสอบนี่ค่ะคุณผู้ชมไปเลยนะ อืม ชัดครับ
เป้าหมายเจ็ดบ้าน สามสิ่งที่ว่า หนึ่ง เสื้อแขนยาวสีส้ม
หมวกแบบมีปีกสีดำคลุมหน้าด้วยนะ
ต้องมีคลุมหน้าด้วยนะสามกระเป๋ากระสอบปุ๋ยสีชมพูนะคะ
อะไปบ้านหลังแรกก่อนเลยไปบ้านของนายสี่ไปตรวจสอบ
เสื้อแขนยาวสีส้มมีไหมไม่มีค่ะมีแต่สีแดงหนึ่งตัว
หมวกแบบมีปีกมีไหมมีนะแต่ไม่มีจุดที่มันคลุมหน้าลงมาค่ะ
อันที่สามกระสอบปุ๋ยมีไหมมีสีเหลืองกับสีขาวค่ะ
เพราะฉะนั้นบ้านหลังแรกตกไปไปบ้านหลังที่สองค่ะ
คุณผู้ชมบ้านของนายแชมป์นะคะไปดูเสื้อก่อนเลย
เสื้อแขนยาวมีไหมมีแต่เป็นสีกรมท่านะคะ
ได้จากการซื้อสินค้าเกษตรส่วนเสื้อสีส้มมีเหมือนกันนะ
ไงแต่เป็นแขนสั้น หมวกแบบมีปีกมีไหมมี
แต่ไม่มีส่วนคลุมหน้านะคะแล้วสิ่งสุดท้าย
อันที่สามกระสอบปุ๋ยมีสีฟ้ากับสีขาว
ไม่ใช่สีชมพูบ้านหลังที่สองตกไปอะ
มาบ้านหลังที่สามค่ะไปบ้านของนายเฉลิมนะคะ
ไปดูสิ่งแรกเลยเสื้อสีส้มแขนยาวมีไหม
เสื้อแขนยาวมันมีแต่สีดำกับสีลักษณะเป็นสีลายพลางค่ะ
วกมีไหมมีเป็นปีกค่ะมีปีกนะคะแต่เป็นลายไทยแต่ไม่คลุมใบหน้า
กระสอบปุ๋ยก็เป็นสีขาวนะคะบ้านหลังที่สามตกไปค่ะบ้า
บ้านหลังที่สี่กันต่อเลยนะคะไปบ้านของนายนาริน
ไปตรวจสอบมีแต่เสื้อแขนยาวสีแดงค่ะเป็นเสื้อแถมจากการซื้อสินค้าการเกษตรนะคะ
ส่วนกระสอบปุ๋ยก็มีเป็นสีฟ้ามันไม่ใช่สีส้มสีชมพูนะคะขออภัยค่ะ
ยาวสีกรมท่าหมวกไอ้โม่งไหมพรมกระสอบสีฟ้าและสีขาว
อันนี้ไม่มีสามสิ่งทั้งสามสิ่งเลยนะคะอะไปบ้านหลังที่หก
นายสมคิด นายสมคิดเนี่ยบ้านหลังนี้มีเสื้อแขนยาวสีส้ม
หนึ่งตัวมีลุ้นนะไปตรวจสอบเพิ่มเติมอีกสองอย่าง
คือหมวกแบบมีปีกแล้วมีผ้าคลุมด้วยนะปรากฏว่าไปตรวจสอบ
หมวกค่ะ หมวกเนี่ย มันมีปีกแล้วก็มีผ้าคลุมหน้าด้วยแต่
มันไม่ใช่สีที่น้องบอกนะสิคะมันเป็นลายสีเขียว
ฟ้าฟ้าแบบนี้ค่ะ ส่วนกระสอบปุ๋ยก็เป็นสีขาวไม่ใช่สี
ชมพูนะคะทีนี้ไปบ้านหลังสุดท้ายหลังที่เจ็ดค่ะ ไปดู
เสื้อก่อนเลยบ้านของนายเอ๋นายเอ๋เนี่ยเป็นคุณพ่อ
ของน้องอาชีเป็นเพื่อนเล่นของน้องชมพู่อะนะคะไปดู
เสื้อแขนยาวสีส้มเฮ้ยมันมีสองตัวฮะ มันมีสองตัวแบบนี้
เก่าแบบนี้นะคะ แล้วไปตรวจสอบเพิ่มเติมหมวกมีปีกแบบ
คลุมหน้ามีเหมือนกันแต่มันเป็นสีเทาของที่น้องแก๊ง
จำปาเล็กบอกเนี่ยมันเป็นสีดำใช่ไหมอ่าตรวจสอบกระ
สอบปุ๋ยค่ะมีเหมือนกันแต่เป็นสีขาวกับสีฟ้าไม่ใช่
สีชมพูแบบที่น้องๆกลุ่มจำปาเล็กเขาบอกนะคะเพราะ
ฉะนั้นสรุปให้คุณผู้ชมฟังแบบนี้นะคะบ้านเป้าหมายที่
ลงพื้นที่ไปตรวจสอบ หลักฐานสามสิ่งว่าเอ๊ะตรงกับที่น้อง
บอกไหมทั้งเจ็ดบ้านปรากฏว่าไม่พบสามสิ่งตรงกันทั้ง
บ้านนะคะมีแต่เสื้อสีส้มแขนยาวที่ไปเจอสองบ้าน
เท่านั้นก็คือบ้านของนายสมคิตกับบ้านของนายเอ๋เป็นคุณพ่อของน้องอาชิ
นี่เราทำเป็นตารางให้ดูแบบนี้เลยนะคะกากบาทสีแดงคือไม่มีนะคะ
ถูกสีเขียวคือมีนะคะเอาล่ะคุณผู้ชมก็พยายามหาเบาะแสไปเรื่อยนะคะ
ทีนี้ส่วนของกระสอบสีชมพูก็ไม่พบที่บ้านหลังไหนเลยนะครับค่ะ
อีกหนึ่งเรื่องก็คือเรื่องของพระเดือนชัยคุณผู้ชมนะฮะแน่นอนพระเดือนชัย
เราก็ทราบกันดีว่าท่านเคยไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้นะใช่ค่ะ
แต่มันมีคลิปล่าสุดออกมานี่ก็คือคลิปเนี่ยปลุกเสกเนี่ย
ทำอะไรอยู่เนี่ยฮะ คือปกติเนี่ยเวลาพระปลุกเสกเนี่ยอาการแบบนี้เราจะไม่ค่อยเห็น
เวลาท่องท่องคาถาปลุกเสกเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นนาโมตัสสะอะไรปกติ
แต่นี่คุณผู้ชมน่าแปลกใจมากมีจังหวะสุดท้ายอย่างนี้ด้วยนะคะ
เพียงจึกจึกจึกจึกจึกแต่เดวแต่แดดเดว เอา มันคือเพลงเนี่ย
เอาจริงไม่ได้พูดเองคุณผู้ชมไปดูคลิปกันหน่อยค่ะ อืม
นะเมตตานะมีนะมาหุมมิมมุมบัมหุมสัมปรมเตียงเพียงเจิกเจิกเจิกเจิกเจิกแตวแนวแตวแนวแตว อ้าวมันมัน คืออันนี้คือคาถาปลุกเสก
ใช่ไหม เอาแบบนี้คุณเกิดมากี่ปีสามสิบกว่าปีคุณเคยเห็นไหมคาถาปลุกเสกแบบนี้

นี่เป็นคลิปล่าสุดที่ชาวบ้านเขาปล่อยออกมาใช่ไหม
เพียงจึกจึกจึกจึกจึกแต่เดาแต่เดา ค่ะ อืม อะให้คุณผู้ชมก็ดูเอาละกันนะฮะ
แต่เรื่องความคืบหน้าเนี่ยเดี๋ยวเราติดตามในทุกวันให้คุณผู้ชมได้รับทราบกันนะคะ